คุณผู้ชมฮะกลับมาติดตามข่าวกันต่อนะครับ
ค่ะถ้าเกิดว่าเจอเหตุการณ์แบบนี้เป็นคุณผู้ชมคุณผู้ชมจะหลอนไหม
นอนอยู่ดีหมาเห่าอยู่หน้าห้องนอน
เปิดมาปรากฏว่าเจอตัวอะไรไม่รู้นอนอ้าปากอยู่หน้าห้อง
แล้วแหมตัวนั้นที่แรกก็คิดว่าเป็นตัวเงินตัวทองที่ชอบบุกบ้านคน
มันไม่ใช่มันคืออะไรเอาดูชัดดูเต็มค่ะ
นี่คุณผู้ชมมาแบบนี้นี่เป็นจราเข้ค่ะ
เมตรครึ่งนะน้ำหนักสักประมาณสี่สิบกิโลกรัมได้อะ
คือคลานเข้าไปในห้องนอนของคนงานในร้านวัสดุก่อสร้างที่ปราจีนบุรี
แล้วเจ้าของห้องเนี่ยบอกว่าให้ผู้ใหญ่บ้านช่วยประสานหน่อยเถอะ
ทีนี้เจ้าของห้องคือนางรัตนาพรเล่าให้ฟังบอกว่า
ช่วงตอนกลางคืนตอนที่เธออยู่ในห้องกับลูกได้ยินเสียงหมาเห่า
หมาเห่าอยู่หน้าห้องเอ๊ะไม่ได้เอกใจอะไร

พอสามทุ่มกว่าหมาก็ยังเห่าอยู่
ออกมาดูข้างหน้าโอ้โหเห็นจราเข้เนี่ยนอนอ้าปากอยู่หน้าห้องน้ำคลานเข้าห้องน้ำแล้วก็หันออกมานะหลังจากนั้นก็คลานเข้าไปในห้องของเธอ
ทำอะไรไม่ถูกเลยต้องแจ้งผู้ใหญ่บ้านที่ผ่านมาไม่เคยเห็นจราเข้บริเวณนี้มาก่อนนะ
แต่ว่าหลังห้องเธอเป็นชายทุ่ง
ไม่รู้ว่าจราเข้ตัวนี้มันมาจากไหนถึงมาอยู่หน้าห้องพัก
แต่ก็โชคดีที่เห็นจราเข้ตัวนี้ก่อนที่น่ากลัวเพราะอะไรรู้ไหมคุณ
เธอมีลูกด้วยมีลูกสี่ขวบคิดดูสิ
ถ้าเกิดว่าเด็กอยู่ในบ้านคนเดียวไม่มีคนมาอยู่ด้วยโอ้ยโดนทำร้ายแน่และนี่ค่ะ
สภาพจราเข้จับเรียบร้อย
หัวหน้าหน่วยกู้ภัยเขาบอกว่าพอได้รับแจ้งจากผู้ใหญ่บ้านไปตรวจสอบนะ
ก็เลยเอาเชือกรัดแล้วก็มอบให้กับสำนักประมงในอำเภอต่อไปนะคะ ครับ